ข่าวแรกต้องบอกว่ามีมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วคุณผู้ชม
ดิฉันเนี่ยรับโทรศัพท์แทบไม่ทันนะคะเพราะว่าตอนแรก
เลยมีข่าวลือค่ะ ว่ามีผู้จัดการของดาราดังท่านหนึ่งติด
โควิดโอ้โหก็ตรวจเช็คตรวจสอบกันมากมายนะคะซึ่ง
ท้ายที่สุดแล้วนะคะก็ไม่ต้องสงสัย
คุณแต้วนัทพรนะคะนางเอกดังของเรา

ท้ายที่สุดแล้วก็คือเป็นคนที่ติดโควิดก็คือชื่อคุณเฟรม
เป็นผู้จัดการของน้องแต้วนัทพรนั่นเองค่ะซึ่งแต้วนะคะ
เมื่อตอนดึกที่ผ่านมาค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ
บอกแบบนี้คุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวให้ดูเลยบอกว่าแต้วกับคุณแม่นะคะ
แล้วก็ประไนก็คือแฟนของเขาเนี่ยค่ะได้ไปสวอปเทสทันทีหลังทราบข่าวการติด
โควิดของเฟรมเฟรมอย่างที่บอกไปก็คือผู้จัดการส่วนตัวของน้องแต้วนั่นเองค่ะ
โดยได้ไปตรวจเมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ
ไปตรวจตั้งแต่เช้าวันที่เจ็ดมกราคมนะคะตั้งแต่แปดโมงครึ่งค่ะ อ่า
ที่โรงพยาบาลรามคำแหงนะคะแบบ drive thru ผลออกมาตอนบ่ายโมงค่ะ
บอกว่าไม่พบการติดเชื้อใดๆนะคะซึ่งเป็นการตรวจหลังจากการพบเฟรมครั้งล่าสุดเมื่อ สิบเอ็ด วันที่แล้วค่ะ
คือเขาเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาก่อนปีใหม่นั่นเองค่ะ
ซึ่งน้องแต้วยังบอกด้วยนะคะว่าขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้พวกเราและผู้จัดการส่วนตัวของเธอ
รวมไปถึงกราบขอโทษทุกภาคส่วนนะคะที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลและยุ่งยากในการดำเนินการ
เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ และตอนนี้นะคะคุณเฟรมเองผู้จัดการส่วนตัวของเธอ
ก็ได้เข้ารับการกักตัวแล้วก็รักษาตามมาตรการของรัฐบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ และหวังว่าจะปลอดภัยและหายจากโควิดในเร็วนี้
น้องเฟรมไม่ได้รับโทรศัพท์นะคะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะถามจากเพื่อนสนิทของเฟรมบอกว่าตอนนี้นะคะก็อยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะแล้วก็ รักษาตัวอยู่ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจส่งส่งใจให้เธอละกัน เพราะอย่างที่บ่ อกไม่มีใครอยากจะติดนะคะแล้ว ก็มันเป็นเหตุที่เขาก็ต้องเช็คไทม์ไลน์กันออกมานะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ต้อง อืม ค่ะ ใช อืม
ระวังตัวเราดีกว่าเนาะ ใช่การดูแลตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมเบื้องต้น
เหมือนกับนักแสดงหนุ่มคนนี้น่ารักมากฟอยนะคะหนุ่มฟอยนัทธพงศ์ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งดารานะคะที่ออกมาประกาศผ่านโซเชียลว่าตัวเขาเองเนี่ย
ขอกักตัวเองหลังจากที่ตัวเขาเดินทางกลับมาจากจังหวัดเชียงใหม่
โดยเจ้าตัวได้โพสต์บอกเอาไว้แบบนี้นะคะว่ารู้สึกไม่สบายใจหลังจากที่กลับมาจากเชียงใหม่
แต่ผมขอยืนยันนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ได้ไปในจุดที่เกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ตามที่เป็นข่าวแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นห่วงคนส่วนรวมแล้วก็คนใกล้ตัว
ก็เลยอยากจะกักตัวเองเพื่อดูอาการเบื้องต้นก่อน
ก่อนที่จะไปตรวจหาเชื้อเพื่อความสบายใจ
เนื่องจากว่าอาจจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดและอาจจะมีโอกาสได้สัมผัสกับคนบางกลุ่ม
ที่อยู่ในจุดแพร่เชื้อตามที่เป็นข่าวก็เป็นได้คือเขาเองก็ไม่ชัวร์
ก็เลยใช้วิธีนี้กักตัวเองก่อนเลย
จึงเรียนมาเพื่อทราบเขาบอกไว้แบบนี้
แล้วก็ปลด้วยนะคะว่ายังไม่ได้ติดนะแต่กลัวติด
อย่าดราม่าแค่เป็นห่วงคนส่วนรวมจบนะ
อันนี้คือสิ่งที่ฟรอยเขาออกมาโพสต์นะคะ
ก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่า
รับผิดชอบต่อสังคมได้เป็นอย่างดี
ตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปในที่ที่มันแบบ แต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าก็ไปในจังหวัดนั้นมา สุ่มเสี่ยงหรอก
เข้ามาคอมเมนต์แซวสร้างรอยยิ้มให้กับหนุ่มฟรอยกันยกใหญ่แต่
ปล่อยผ่านไม่ได้เลยคือคอมเมนต์ของใครรู้ไหมพี่อ้นศรีพันธ์นางไม่ได้มาธรรมดาแต่นางบอกว่าชวนหนุ่มฟลอยไปเต้นกันไหม
ฟอยบอกเหอะไม่เต้นแต่ขอให้ส่งอาหารมาแบบรัวเลยละกัน
ดิฉันไม่แน่ใจนะว่ากักตัวนี่เขาห้ามส่งอาหารด้วยเหรอ
คืออย่างนี้ตอนที่นางถ่ายละครด้วยกันไงพี่อ้นชอบชวนฟอยเอ่ย
หลายคนเต้นติ๊กต๊อกกันตลอดเวลานะก็เลยบอกว่ามาเต้นกันไหมผ่านโซเชียลนะคะ
คือช่วงกักตัวตอนนี้หลายคนก็โหลดแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกเอามาไว้รอพร้อมแล้วแหละเนาะ